อยากจะถามคุณชนะมากเหมือนกันคุณผู้ชม
ว่าเวลาคุณเจอใครที่ใส่ถุงน่อง

เรื่องต่อไปนี้เซ็กซี่นัมเบอร์วันเลยล่ะค่ะ
โอ้โห นี่ นี่มีแบบ หันเหลียว
ค่อยค่อยไปโอ้โหเป็นปั้นเลยอะ เป็นปั้นเป็นปั้น โอ้โห ดูสิ เขาเรียกว่าอะไรคะ แก้มก้น บั้นท้ายบั้นท้าย

ค่ะข้าวกลมอวบ เนี่ยเห็นแค่นี้คุณชนะน้ำลายหยดเลยถึงพื้นแล้ว

สารตัวเองที่ต้องมาดูอะไรแบบนี้ครับ

แต่จริงเวลาแต่งตัวให้สุนัขหรือสัตว์เลี้ยง

ก็เห็นเขาก็ใส่เสื้อผ้าเป็นแฟชั่นน้องหมาน้องแมวเยอะแยะเหมือนกัน
เอาเป็นว่าก็ทำอย่างมีความสุขทั้งหมาและเราด้วยนะคะ
ใช่คุณชนะนี่เขาเห็นคนใส่ถุงน่องไม่ได้
วันก่อนนี้เอาถุงน่องคอบหัว

นับวันผมยิ่งดูโรคจิตขึ้นเรื่อย